ลงใต้ไปสงขลาเหตุการณ์นี้ที่ว่าเนี่ยไม่ถึงกับไม่มีไฟ
แต่ไฟมันเหมือนประหลาดหลับตาลืมตาหลับตาลืมตา
เรานึกว่าเราอยู่ในสถานบันเทิง นึกว่าอยู่ในเธคผับคลับบาร์ชมด้วยตาท่านเอง อ๋อ

พี่ต้นคือตอนแรกเห็นดวงนี้นึกว่าเป็นดวงเดียว
ปะโถ ทั้งเส้นเลย ทั้งเส้น
ก็เข้าใจว่าคงคิดถึงคิดถึงผับ
เทคผับขับบาร์ไม่เปิดสักที เอากลางมือแบบนี้เลย ค่ะ
แต่เข้าใจสมัยนะครับไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้น
แต่มันเกิดขึ้นเองนี่คือถนนราชอุทิศที่หัดใหญ่จังหวัดสงขลา

ขนาดเรามองผ่านหน้าจอทีวีเรายังรู้สึกเคืองตา
แล้วชาวบ้านที่ว่าอยู่ย่านนี้เป็นไง

หันไปหันมา ห้าหก วันแล้วยังไม่มีใครมาแก้ไข
ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มาร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลมีเดีย
บอกอีกทีถนนราชอุทิศหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ไฟมีแต่มีแบบไฟวิบวับเป็นสถานบันเทิง

ไฟไม่พอไหมคะนะคะ
เจ้าหน้าที่ในท้องที่ก็ดูแลด้วย
เพราะว่าพอแสงสว่างมันส่องไม่พออาจจะเกิดอุบัติเหตุได้